ดูเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเขาไม่พอใจ
เขาก็มาเรียกร้องให้มีการย้ายตำรวจ
ตำรวจสพเวียงแหงว่าเป็นการจัดจัดฉากวิสามันฆาตกรรม

เป็นชาวเขาเผ่ามูเซอร์จนเสียชีวิต
เรื่องนี้คุณผู้ชมความคืบหน้าในเรื่องนี้

สั่งแล้วให้ตั้งคณะกรรมการสอบ
เหตุการณ์นี้กรณีที่ตำรวจสพเวียงแหงรวมทั้งหมดห้านาย
เขาไปตรวจคดียาเสพติดในหมู่บ้านห้วยไคร้ใหม่
แล้วก็มีการวิสามันนายจจือจะอ่ออายุห้าสิบปี
ซึ่งเป็นชาวเขาเผ่ามูเซอร์จนเสียชีวิต
ประเด็นมันไม่ได้จบตรงนี้ไงคุณผู้ชม
การวิสามันชาวเขาเผ่ามูเซอร์เนี่ย
เพราะว่ามีญาติของผู้ตายมีชาวบ้านที่เขาไม่พอใจ
การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจคุณผู้ชมเห็นไหมคะเนี่ย
ชาวบ้านเขามากันสองร้อยกว่าคนเนี่ยนะ
ล้อมเจ้าหน้าที่แล้วก็รุมทำร้ายเจ้าหน้าที่
คือพันตำรวจโทตรีโรธปันตี รองผู้กำกับการสืบสวนสภ.
เวียงแหงก็บาดเจ็บอะค่ะถูกไม้ตีแล้วก็โดนก้อนหินทุบที่ศีรษะเห็นไหมคะ
ที่บริเวณศีรษะนั้นโดนเย็บสิบเข็มนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
แล้วเมื่อวานชาวบ้านห้วยไคร้ใหม่เนี่ยมากันเป็นร้อยอะค่ะ
ดูสิโอ้โหมารวมตัวที่สารากลางหมู่บ้านตั้งแต่เช้าเลยนะ
เขาจะแห่โลงศพนายจจือจะออ
ชาวบ้านก็แห่ลงศพลงจากบ้านห้วยไคร้ใหม่
ไปที่ว่าการอำเภอเวียงแหงแล้วก็ไปต่อที่สพเวียงแหง

เขาต้องการให้ตำรวจชุดวิสามันรวมห้านายเนี่ย
ออกนอกพื้นที่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ส่วนทางด้านพลตำรวจโทมนตรีสามบุญนานนท์
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าเนี่ยนะคะ
ก็ต้องลงมาพื้นที่ด้วยตัวเองเลย
แล้วมาจัดการเรื่องนี้ก็ประชุมหารือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็บอกว่าผู้ตายเคยมีหมายจับในคดีค้ายาเสพติด
แล้วก็มีอาวุธปืนในพื้นที่สพนาหวายตั้งแต่ปีที่แล้วปี หกหนึ่ง

จริงตำรวจเขามีเป้าหมายอื่นจะเข้าไปตรวจสอบอยู่แล้ว
แต่ว่าตัวผู้ตายก็ผ่านมาพอดี
แล้วก็ขอตรวจค้นแล้วมีการต่อสู้ขึ้น
เบื้องต้นมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อได้จริงที่เกิดขึ้น

ใช้เวลา เจ็ด วันในการตรวจสอบข้อได้จริงทั้งหมด
ส่วนชุดตำรวจที่วิสามัน
ก็สั่งเลยนะคะให้ช่วงนี้พักก่อน
พักระหว่างตั้งคณะกรรมการสอบก่อนนะคะ
เอาฟังเสียงผู้การตำรวจภูธรภาคห้าหน่อยค่ะ
เราทราบดีว่ามันเป็นวิกฤตในเรื่องของ มวลชน
กลุ่มเขารายงานไหมครับว่าสรุปแล้วเนี่ย
ปืนมีในที่เกิดเหตุไหมแล้วก็ตัวของคนตายได้มีการเคลื่อนย้ายศพมาสองประเด็นชัด

ในภาพถ่ายเนี่ยมันก็ชัดเจนนะครับ
เพราะหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะผมเชื่อว่า
ไม่สามารถจะเอาปืนเนี่ยมาวางทัน
นะเพราะหลังจากเกิดเหตุเนี่ยก็ชาวบ้านก็มาเนี่ย
ใช้เวลาไม่เกินห้านาทีเนี่ยนะครับ

ภาพคลิปที่ปรากฏคือตำรวจเนี่ย
ไปกั้นเพื่อรักษาสถานที่เกิดเหตุ
รอทางเจ้าหน้าที่มาตรวจพิสูจน์

ในส่วนนั้นไม่มีเลยครับ

เพราะว่าหลานสาวของนายจจือ

ย้ายร่างมาอีกฝั่งหนึ่งของถนนแล้วพอย้ายร่างมาเนี่ย
มีการเอาปืนยาวมาวางอยู่ข้างตัวแล้วยืนยันว่าตอนที่น้าออกไปเนี่ย
น้าไปรับจ้างเด็ดพริกก็ไปด้วยกันกับหลานสาวอะค่ะ
แล้วก็ไม่ได้พกปืนมีแต่หนังสติ๊กฟังเสียงหลานสาวหน่อยค่ะ
นี่รถก็โลอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็น้ำก็โลอยู่ตรงนี้ค่ะ
พอพอหนูมาถือตัวนี้เจ้าหน้าที่เอาว่าไม่ให้ดูค่ะ
ไม่ให้จับอะไรไม่ให้ทำอะไรค่ะรอให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบก่อน
ค่อยมาดูอีกทีอย่างเงี้ยหนูก็เลยไม่ไม่ให้ดูน้ำไปอะไร
หนูก็ไม่รู้ค่ะคว่ำหน้าอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็คว่ำหน้าตรงนี้
ค่ะตอนนั้นมีปืนไหมไม่มีค่ะไม่เห็นค่ะ
ไม่มีค่ะ แล้วก็มีแค่กระเป๋าใบเล็กเล็กใบหนึ่งค่ะ
ตอนไปเด็ดพริกน้าเราพกปืนด้วยไหม ไม่มีค่ะละจ้าทุกวันไม่มีเลยค่ะ
ก็หนูก็ไม่รู้ค่ะพอมาถือหนูก็ไปไปถือชาวบ้าน
ไปเรียกชาวบ้านอีกทีมาชาวบ้านก็ทยอยมากันอย่างเงี้ย
พอมาถือนะก็อยู่ตรงนี้แล้วค่ะย้ายสดแล้วค่ะ
ศพไม่ได้อยู่ที่เดิมช่วงนี้ ห่างไปอีกนิดนึง ไม่ใช่ค่ะไม่อยู่ค่ะ
ไปอีกนิดนึงค่ะอยู่ข้างล่างค่ะแล้วก็มันมีปืนอีกหนึ่งกระบอก
วางไว้ข้างอย่างนี้ค่ะ ใช่ค่ะไม่รู้ว่ามาจากไหน
น้าเราโดนยิงจากข้างหน้าหรือข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลังค่ะช้อนนัดค่ะ
ค่ะ เขาที่ตำรวจบอกว่าน้าเราพยายามยิงต่อสู้จริงจริง
ไม่จีค่ะถ้าจีนี่ทำไมต้องยิงข้าหลานค่ะ
หนูก็ไม่เข้าใจอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าจะยัดยาเสพติดให้นะ
แล้วก็เอาขอบผีให้นานอย่างเงี้ยค่ะที่จีนนี่นะก็ไม่มีอะไร
ชาวบ้านก็รู้กันอยู่ว่าน้าไม่มีอะไรค่ะ จริงๆมีผู้ชายอีกคนนึงที่เป็นพยานนะคะ
เขาก็บอกว่าก็ขี่รถตามไปประมาณร้อย สองร้อยเมตรสองร้อยเมตรห่างกันนะนะ
แล้วก็ยืนยันด้วยว่านายจเจือไม่ได้พกปืนไม่ได้ทำร้ายตำรวจ
คือตอนขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปเนี่ยตำรวจไปยิงใส่ข้างหลังของนายจจือก่อน
ร่วงมาจากรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ทุบตีจนเสียชีวิต
จังหวะนั้นนะคะพยานจะไปขอดูศพนะแต่ตำรวจกันไว้
พยานก็เลยวิ่งไปตามแม่ของนายจจือมาดูเหตุการณ์
แล้วพอมาถึงศพของนายจเจือถูกเคลื่อนไปอีกจุดหนึ่ง
พร้อมทั้งมีปืนวางเพิ่มมาหนึ่งกระบอก
แม่ก็พยายามจะเข้าไปดูศพลูกชายก็โดนเจ้าหน้าที่ตำรวจทำร้าย
ชาวบ้านเขาทนไม่ไหวกับเหตุการณ์นี้
ญาติผู้เสียชีวิตบอกด้วยนะคะบอกว่า
การที่ตำรวจชุดจับกลุ่มชุดนี้ทำแบบนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกนะ
ก่อนหน้านี้คนในหมู่บ้านก็เคยโดน
โดนชุดจับกลุ่มชุดนี้ตรวจปัสสาวะ
แล้วก็ยัดยาเสพติดอีกหลายต่อหลายคน

บอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
เดี๋ยวคืบหน้ายังไงไทยรัฐทีวีรายงานให้ทราบด้วยนะคะ